นอกจากจะเผยถึงความพร้อมเรื่องคอนเสิร์ตแล้วเจ้าตัวยังเผยถึงความพร้อมการเป็นคุณพ่อลูกแฝดด้วยซะเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สาวออยภรรยาท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะคะ
แล้วก็นับวันรอที่จะเจอหน้าลูกชายทั้งสองคนด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับ
ก็ใกล้มากแล้วครับเพราะว่า
คือถ้าพอเป็นแฝดเนี่ยบางทีเขาจะอาจจะมาเร็วกว่า

แต่ว่าตามแผนก็ประมาณสักตุลาเนี่ยครับ
มีอยู่ในใจสองสามชื่อครับผม
อย่างออยเขาก็ยังแบบว่าเขายังชอบชื่อเสือกับสิงอะไรอย่างนี้อยู่
ยังไม่ได้สรุปนะเพราะว่าแม่เขาก็ไม่ชอบชื่อนี้
ดูแล้วลักษณะก็คืออย่างที่บอกครับพอพูดชื่อนี้ไว้
เขาบอกว่าโหโคตรวิศวะเลย
ครู่คุณผู้ชมเห็นภาพฝาแฝดตัวน้อยนะเป็นลูกของ อุ้มอยู่นะ
ลูกของน้องสาวพี่บีมนะคะเป็นฝาแฝดเหมือนกัน

ส่วนเรื่องอาการป่วยของคุณแม่นะคะที่เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิตัวเอง
เจ้าตัวบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วนะ

ทำให้สังเกตอาการป่วยของคุณแม่ได้เร็ว
ส่วนอาการบาดเจ็บกระดูกข้อเท้าหักก็ดีขึ้นแล้วเช่นกันค่ะ
ถามว่ารู้สึกยังไงกับการที่ป่วยแล้วแม่เป็น
แล้วก็เป็นโดนมีอุบัติเหตุด้วย
ก็รู้สึกว่าแบบ ก็ต้องดูแลแม่ให้ดีกว่านี้
ทั้งพี่น้องทุกคนด้วยก็ต้องดูแลกันให้ดีกว่านี้

เดี๋ยวนี้แบบแม่ไม่มีโอกาสได้ดูแลแล้วนะหรืออะไรอย่างนี้

คือแบบ มันก็รู้สึกว่าแบบ โหแม่ป่วยขนาดนี้
ยังแบบมาดูแลพยายามจะมาดูแลเราอีกอะไรอย่างนี้

พวกเราก็ดูแลดีที่สุดนะครับเป็นคนที่เรารักมากที่สุด
พูดไปก็น้ำตาคลอเบ้าไปนะคะ
หนุ่มบีมเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของรักคุณแม่อยู่แล้ว

แล้วก็แข็งแรงเร็วขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ